มาดูต่อที่ลูกไม้ตกใต้ต้นกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับน้องแตงไทยนะคะลูกสาวของพ่อแจ๊ดชวนชื่นคุณผู้ชมค่ะ
คุณพ่อเขาเป็นตลกชื่อดังลูกสาวก็โอ้โหบอกเลยไม่ทิ้งไลน์ค่ะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันเลยค่ะเป็นสีสันให้กับชาวเน็ตจริง
สำหรับน้องแตงไทยสาวน้อยวัยหกขวบลูกของพี่แจ๊ดนะคะ
ออกลีลาตามรอยคุณพ่อเลยกับการเล่นมุกตลกคุณผู้ชม
จากไอจีของพี่แจงภรรยาของพี่แจ๊ดลงคลิปเอาไว้
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าแตงไทยบอกว่าหนูอยากเป็นตลกค่ะ
ก็เลยจ้างเทรนเนอร์มาสอนแล้วก็แท็กไปที่พี่บอลนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวไปดูลีลาการตบมุกโบ๊ะบะแบบถอดแบบมาจากคุณพ่อเลย
ไปดูกันหน่อยน้องแตงไทยผ่านไม่ผ่านค่ะ
สิบ Ten สิบเอ็ด One one.
วันยังไงสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ดมันมีหนึ่งสองตัวไง รวมกันก็เป็นวันวันไงอ่า โอ้ยฉี่
สิบสี่ สิบห้า วันวาเลนไทน์ วันเชงเม้ง

ออกเป็นยังไงคะ แฮ่ เฉียบ แม่หนูน้ำตาไหลเลย

บเออส่งอะไรมาก็รับได้นะคะ
นี่หกขวบเองนะคุณผู้ชมถือว่าน้องก็โบ๊ะบะพอสมควร
เห็นคุณพ่อกับอาบอลตลกกันมากไงก็เลยอยากเป็นด้วยนะคะ
เฉียบสุดจริงนะคะวงการตลกเนี่ยบอกเลยว่า
เตรียมต้อนรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีรุ่นจิ๋วได้เลยนะฮะ
เพื่อนในวงการตลกของคุณพ่อแล้วก็แฟนคลับ
เข้ามาเม้นต์ฮาชอบอกชอบใจกันเยอะเลยนะ
ลีลาการตบมุกของน้องแตงไทยนั่นเองนะคะ
ถึงจะไม่ใช่มุกใหม่แต่ก็ถือว่าเป็นมุกของการเรียนรู้สำหรับเด็กวัยนี้
แล้วน้องแตงไทยนี่ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเขามียูทูปของตัวเองด้วยนะ
ไปติดตามกันได้นะพูดเก่งมาก
เก่งแล้วลูกถ้าเทียบกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
หนูนัมเบอร์วันนะเดี๋ยววันหลังพี่ไปเรียนด้วยนะคะแตงไทยสอนพี่บ้างนะ
แต่ชอบมากเลยนะคะวันที่สิบหกเนี่ยแม่ร้องไห้
ไม่ถูกลอตเตอรี่ ถูกกินตลอดพี่แจ๊ค